ข่าวเมาส์ข่าวมอยก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแก๊งพระเอกเนี่ยไปทำอ่างแตกนะคะ
มันถึงขั้นขนาดนั้นเลยนะคะคุณเกรทวรินทรเขาเคลียร์ไปแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะคนที่มีเอี่ยวด้วยคือหนุ่มเจมส์จิรายุเพราะว่าสองหนุ่มคนนี้เขาซีปึกเขาอยู่ในแก๊งในกวนเดียวกันค่ะ
ซึ่งเจมส์เนี่ยเขาก็นั่งยันนอนยันเลยนะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน
เพื่อนทุกคนพาไปนะคะไม่เคยพาไปทำวิรกรรมที่ไม่ดีเลยนะคะ
แฟนคลับเนี่ยสบายใจหายห่วงค่ะ
อ่างแตกนี่ใครทุบเหรอครับ คือแบบว่าเขาบอกว่าเล่นบอลเหนื่อยแล้วแบบ
ฉี่ เหรอ ใครก็ตีกันข้างใน
ไม่ตกใจเท่าไหร่ครับ งงงงคำคำคำคำ

ดูจากหน้าตาผมผมอาจจะแบบทำอะไรแบบตลกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

จ้าเพราะคนดีน่าเอ็นดูนะคะ

ผ่านไปแล้วมาที่เรื่องราวดีกันบ้าง
เจ้าตัวนะเปย์หนักซื้อกระเป๋าให้คุณแม่

หนุ่มเจมส์ก็ภูมิใจนำเสนอนะว่า
โลกใบนี้นะคุณแม่อยากได้อะไรนะ

แต่เมื่อโดนแซวว่าเอ๊ะถ้าคุณแม่อยากได้ลูกสะพ้ายนี่

เจมส์ แม่อยากได้ลูกสะใภ้
ไม่มีครับคุณแม่ตอนนี้เขากำลังแบบว่า
Happy เรื่องของการเที่ยวการอะไร

คือช่วงนี้ผมถ่ายละครเจ็ดวันครับ

แต่ว่าดูหล่อขึ้นไหมดูมีออร่านิดนึง

เหมือนผอมลงอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ